จะไปป้องกันตัวไปสู้อะไรกันนะ ตอนที่ลุงโดนลุงโดน หมวกกันน็อกตีอะครับ
จากนั้นลุงเข้าไปเอาไขควงตอนไหน ก็ผมนั่งอยู่ในรถอะก็ไขควงก็อยู่ในเก๊ะท้ายมืออะ
เราก็โดนตีไปสักพักหนึ่งเราก็เอาไปหยิบไขควงในเกม
ทั้งหมัดทั้งอะไรอะขอบตาเนี่ย แปลว่าเขาพอลุงชนเขาปุ๊บแล้วลุงแล้วเขาก็มาทำร้ายลุงที่ลุงนั่งอยู่ในรถ อ่า
ทำร้ายลุงนั่งในรถก่อน แล้วลุงก็เลยคว้าไขควงลงไป
แล้วเขาก็ฟาดอีก อ่าฟาดอีก
สี่ห้าทีอะป้าบป้าบป้าบป้าบ เลย ครับครับ คือเขาทำร้ายลุงตั้งแต่อยู่ในรถถูกไหมอืม
แต่เขาดำเนินคดีอะไรไปลุงก็ไม่ไม่ว่าอะไร อืม ไม่ว่าสู้คดีไป เอาความจริงมาผมไม่เคยเกิดเคือง

ความร้อนขึ้นแล้วรับผู้โดยสารได้ไหมล่ะ แล้วแล้วมอไซค์นี่เขาวิ่งขวาอยู่

ไม่รู้ผมก็เห็นแฟนเขานั่งเฉยเออถ้าผมชนนะคุณน่าจะชี้บอกว่าเฮ้ยกูเจ็บนะเออ
ลุงติดไฟแดงแล้วลุงจะขับไปชนเขายังไง

ไหมล่ะ เออ แล้วชนไป โดนรถคันอื่นด้วยใช่ไหม อืมรถไม่เป็นไร อ่าไอ้

แล้วหลังจากนั้นล่ะลุง

ผมเปิดกระจกเฮ้ยมาคุยกันได้อะไร
ได้ มันมันทั้งรัวทั้งหมัดทั้ง
ทั้งหมวกกันน็อกฟาดอยู่ในรถเลยนั่นน่ะฟัน
ขายคงมันตอนหลังฮะตอนที่ผมโดนเข้าไป
ทั้งไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้หมวกกันน็อกอะมันตีผมอยู่ในรถแล้วเนี่ยไป

ยังเคลอะเลย นั่นนั่น เบาะนั่งไว้ดูเลย อ่า ไม่เราก็อาจจะไปป้องกันตัวอะไรก็ลงไปก็ อื ม ครับลุงก็เลยจะเอาไขควงไป ไปแทงเขา
แล้วครับมึนแล้วครับโดนแล้วหัวสมองนี่ครับผมบอกไม่ตายกับบุญแล้ว
แล้วตอนนี้เนี่ยเรามีเรามีบาดแผลตรงไหนบ้างครับคุณ
ลุงตอนนี้ ที่คอเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาก็รู้สึกมันเจ็บ อืม ครับ

ผมอยู่ที่หมอชิดก็ลดความร้อนมันขึ้นสูง ผมก็โทรศัพท์มาที่อู่อู่ผมอยู่กระพึกเนี่ยกำนันแม้น ใช่ไหมฮะ
พอผม เถ้าแก่เขาก็บอกว่าเอารถกลับมามาดูนี่มัน
ซ่อมดูว่ามันดูอะไรมันเสีย ผมก็วิ่งออกจากโน่นมาขึ้นตังฮีแล้วก็มา ถนนราชพฤกษ์อะวิ่งผมก็ขึ้นราชพฤกษ์
ก็วิ่งฝามาเรื่อยผมก็วิ่ง เรื่อยเรื่อยมาผม

ไฟปิดอะไรผมไม่รับผู้โดยสารน่ะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์มันมาจากไหนก็ไม่รู้มันแซงไม่ได้หรือยังไง อืม
ลงมาตบเข้าหาผมแล้วก็มาถีบรถผมบอกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึง
มึงจอดเมื่อไหร่มึงตายแน่กูบอกเอ้ยกูไปทำอะไรให้อะ
ถ้าผมชนรถเขาคุณก็บอกได้ว่า
จอดตรงนี้นะเออมาคุยกันนะผมมีประกันนะมันมันคุยกันได้ใช่ไหมฮะ นี่เขาก็ถีบรถผมอืม
เตะรถผมปักปักปักแล้วก็วิ่งประกบไปตลอดทางเลย จุดเกิดเหตุเริ่มต้นตอนแรกที่
ที่ไหนฮะ ตรงตรงไหนที่จะไปเจอ ราชพฤกษ์ อ่า ตรงราชพฤกษ์อะ อ่าที่ขามาทาง
ผมไม่ได้ชนนะผมวิ่งฝาอยู่ผมจะไปชนเขาทำไม อืม

ผมไปชนเขาอะ ไอ้ตอน

มาฝางผม เออพอตามกันมาแล้วเขาปล่อยผู้หญิงลง อ่า

ถีบผมแล้วก็ด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์

ทำอะไรให้เขา แล้วแล้วพอ
จอดตรงเอ่อแยกตรง อ่าผมก็จะหนี
เลี้ยวไปทางไหนดีจะกลับอู่นะ แล้วแล้ว